กรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงานะคะ
ตอนนี้หลายคนยังเคลือบแคลงสงสัยและติดตามความคืบหน้า
โดยเฉพาะคำว่าถูกทำให้เสียชีวิตแปลว่าอะไรคืออะไรนะคะ
วันนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเสียชีวิตค่ะได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
เรื่องของการตรวจสอบสภาพศพนะคะติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศเพิ่มเติมค่ะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ

คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาได้แถลงยุติการทำงานของคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยระบุว่าขณะนี้ค่ะทางคณะกรรมการได้ทำการประมวลผลสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดได้
เนื่องจากจะต้องสรุปนะคะรายงานส่งไปยังพนักงานสอบสวนทุ่งสองห้องในการประมวลและทำสำนวนคดีค่ะ
ซึ่งนับจากนี้นะคะก็จะถือว่าการทำงานของคณะกรรมการเป็นที่สิ้นสุดค่ะ
นายวิสิตวิสิตสรอัตอธิบดีกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ได้แถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
โดยนายวิสิทธิ์ได้เปิดเผยค่ะว่าทางคณะกรรมการได้มีมติเป็นเอกชั้น
ในการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอย่างชัดเจน
แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
โดยอยู่ระหว่างการทำรายงานการประมวลผล
เพื่อนำไปประกอบสำนวนกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาน
ทุ่งสองห้องเพื่อสรุปสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
โดยในรายงานดังกล่าวนะคะเป็นเพียงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ
ในการพิสูจน์ทราบหลักทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ประกอบไปด้วยผลการตรวจสอบสาเหตุการเกิดรอยรัดบริเวณลำคอ
ซึ่งระบุได้ชัดเจนนะคะว่าระบุกล่องเสียงหัก

ที่หลายคนนะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการเสียชีวิตค่ะ
พร้อมยังได้ชี้แจงนะคะถึงลำดับเหตุการณ์ค่ะ
ตั้งแต่กรมสอบสวนคดีพิเศษถึงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ซึ่งรายงานส่วนนี้นะคะก็จะใช้เป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐาน
ที่จะให้พนักงานสอบสวนพิจารณาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ขณะที่นายชัยนรงค์อนุกูลนะคะน้องชายของนายธวัชชัยค่ะ
ก็ได้เดินทางมารับฟังคำแถลงในครั้งนี้ด้วย
โดยเปิดเผยนะคะว่ายังคงติดใจในผลที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมด
เนื่องจากคณะกรรมการนะคะไม่ได้ให้อ่านเอกสารที่เป็นลายลักษณอักษร

โดยอ้างว่าจะต้องทำหนังสือเพื่อขอดูก่อน
ซึ่งขณะนี้นะคะทางคณะกรรมการเองค่ะก็ได้เพียงแค่ชี้แจงเบื้องต้น
เลยยังไม่ได้ระบุแน่ชัดนะคะว่านายธวัชชัยเสียชีวิต

โดยนายชัยนรงค์นะคะก็ได้บอกแต่เพียงว่า

ว่าใครเป็นผู้กระทำให้นายธวัชชัยเสียชีวิต

ได้เชิญตัวไปเพื่อรับฟังคำชี้แจง
ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจซึ่งนับเป็นครั้งแรกค่ะ
ซึ่งการทำสรุปสำนวนในสรุปรายงานผลในครั้งนี้นะคะ
ทางคณะกรรมการค่ะก็เตรียมจะส่งให้
พนักงานสอบสวนทุ่งสองห้องภายในสัปดาห์หน้า
โดยคาดว่าการประมวลผลทั้งหมดนะคะ

ในการสรุปสำนวนคดีได้โดยเร็วที่สุดค่ะ